หลวงพ่อจรรย์ธีตธรรมโมนะครับก็ละสังขารด้วยโรคปอดอักเสบนะครับ
ที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับท่ามกลางศิษยานุศิษย์ที่มีการเฝ้า
แล้วก็มีการสวดมนต์ถวายให้กับหลวงพ่อด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ครับ ค่ะ
จะมีการเคลื่อนสังขารของหลวงพ่อกลับไปที่วัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ติดตามบริการล่าสุดกับคุณวันทินีศรีเคนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดทางโทรศัพท์มาจากโรงพยาบาลสิริราชครับ

ที่ ที่ศูนย์โรคหัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถโรงพยาบาลศิริราชในตอนนี้นะคะ
ก็เนืองแน่นไปด้วยบรรดาศิษยานุสิต
ที่ทราบข่าวจากการรายงานของโรงพยาบาลสิริราชและจากสื่อต่าง
มาเฝ้าสวดมนต์ส่งสังขารหลวงพ่อจรัญกลับไปยังวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีเป็นจำนวนมาก
บางคนนะคะถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ด้วยความศรัทธาในหลักธรรมคำสอนของท่าน ในมือของลูกศิษย์
บางคนที่นุ่งขาวห่มขาวก็ถือภาพพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งสวดมนต์ภาวนาด้วยใจจดจ่อ
โดยรอบนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลมาคอยอำนวยความสะดวกจัดพื้นที่
ก่อนที่จะมีการเคลื่อนสังขารไปในเวลาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะ
เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีจากโรงพยาบาลศิริราช
ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงคาดว่าจะถึงวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรี
ก็คาดว่าน่าจะถึงเวลา สิบห้า นาฬิกา
หลวงพ่อจรรย์นะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรี
เข้ารักษาอาการอาภาษณ์ในโรงพยาบาลศิริราชเมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพัน
ด้วยอาการหอบเหนื่อยจากโรคปอดอักเสบคณะแพทย์ได้รักษาอย่างเต็มที่
ระยะหลังอาการทรุดลง จนการทำงานของอวัยวะต่างๆล้มเหลว
ไม่สามารถถวายการรักษาประคับประคองได้ต่อไป
หลวงพ่อจรรย์ละสังขารในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีในวันนี้
รวมระยะเวลาการเข้ารักษาอาการอาพาธเวลา สามสิบห้า วัน
หลวงพ่อจรรย์เป็นพระภิกษุมหานิกาย ซึ่ง ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษา
คณะภาคสามอุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่วัดพรหม
โดยไปทุดงตามป่าเพื่อแสวงหาความรู้ มีประสบการณ์
จนเป็นพระพิสุทธิ์ที่มีชื่อเสียง
ระดับประเทศจากการเป็นพระนักพัฒนา พระนักเทศน์ พระวิปัสสนาจารย์
เน้นการสอนในเรื่องของกฎแห่งกรรม
โดยยกตัวอย่างจากสิ่งที่ท่านประสบเป็นอุทาหรณ์
เน้นพัฒนาจิตใจด้วยการทำวิปัสสนากรรม
แบบยุบหนอพองหนอแล้วก็ส่งเสริมให้
พุทธศาสนิกชนสวดมนต์ด้วยพุทธชัยมงคลคาถา
หรือพาหงมหากาเพื่อเป็นเครื่องเจริญสติ
ซึ่งจึงไม่แปลกเลยนะคะวันนี้ที่หลังจากที่ทราบข่าว
จากโรงพยาบาลสิริราชและจากสื่อต่าง
จะมีศิษยานุสิตเป็นจำนวนมาก
มาเฝ้ารอส่งสังขารของหลวงพ่อกลับไปยังวัดอัมพวัน
วันทินีศรีเคน ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากโรงพยาบาลศิริราช